คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast อีกครั้งนะครับ
จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นี่จำไม่ได้แล้ว เราเลิกนับกันไปแล้วพี่บอย ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเหมือนเป็น episode ที่เราจะเล่าถึงฟุตบอลโลกโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ อ่า
เป็นโปรไฟล์ของนักฟุตบอลอ่านะครับ ก็ มันเป็นมันหลังจากที่เราไปทำ
อี พี พิเศษกันจนนับนับตัวเลขกันไม่ได้ ใช่ครับหลังๆจริงๆมัน
เริ่มเริ่มที่จะหา ตัวของนักฟุตบอลหรือว่าแบบคนที่เกี่ยวข้องกับ
วงการฟุตบอลโลกมันตรงกับ อี พี เนี่ยมันเริ่มยากขึ้น เรื่อย อ่า ครับ
อย่างที่เราบอกไปแต่ว่าก็ เราก็ยังหาข้อมูลมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อิงกับตัวเลขแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสที่ ตัว อี พี
ตัวเลข อี พี แล้ว ก็ ลิงก์เข้าคอนเซปต์ ใดๆขนาดนั้นนะครับ อ่า ครับ
มันก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อย เออนะครับก็เอาเป็นว่าคัดเลือกเรื่องที่น่าสนใจมาก็แล้ว
ครับนะครับก็อ่าอย่างวันนี้เป็น เรื่องของ อดีตกองหน้า ใช่
อดีตกองหน้าตัวเทพแล้วกัน นะ จากเมืองมักกะโรนี ตัวเทพใช่ครับ เห็นด้วยครับ
ใช่ ใช่ไหมเขาเรียกว่าเมืองมักกะโรนีป่ะวะ เออเรียกยังไงก็ได้ผมจริงๆคือ
อิตาลีเนี่ย มันมีหลายฉายาเช่นดินแดนรองเท้าบูทมันมีหลายเมืองนะมันมีมันมีหลาย
อ่า เพราะว่าถ้าดูจากแผนที่มันจะเป็นเหมือนรองเท้าบูท
แต่ว่าจริงจะเรียกเป็นสปาเกตตี้ก็ได้นะเป็นเมืองแบบที่เป็นสปาเกตตี้
เป็นพิซซ่าก็ได้ป่าวะ คือมันได้หลายอย่างเออแต่ไม่รู้ทำไมนะ ใช่ใช่
คือแม้ว่าจริงพิซซ่าอาจจะแบบต้นกำเนิดจะอยู่ที่เนเปิลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ถึงทำไมแบบมันถึงเป็นมักกะโรนีไม่รู้เหมือนกัน
ก็ได้ยินมาอย่างนั้น ผมนะเออ ชอบกินเส้นครับชอบกินเส้น
ชอบเอ่อชอบกินแป้งดีกว่าใช่ไหมกินแป้งอืม นะครับก็เป็น นั่นแหละครับ
ก็เป็นกองหน้าระดับพักการของ ทีมชาติอิตาลีในยุคนึงเลยแหละ
ใช่ประมาณแปดศูนย์เก้าศูนย์ เออนะครับ ผมว่าทุกคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผม
มันน่าจะรู้จักเขาดีเป็นเป็นกองหน้าแบบ พูดชื่อมาแล้วก็ ถ้าเราเป็น
กองหลังก็คง หวัดกลัวนะครับตามปกของเราก็
นั่นแหละครับจารุก้าเวียรี่ คืออย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ทันดูช่วงพีค
มาทันดูในช่วงเชลซีซึ่งเป็นช่วงปลายแล้ว
แต่ก็มีโอกาสได้ย้อนกลับไปดู
ผลงานของเวียรี่โดยเฉพาะตอนที่ค้าแข้งให้กับ

เพราะยังหาดูค่อนข้างง่าย
เพราะจริงอย่างในเซริอาแบบช่วงสกรูปต่างเนี่ยเขาจะมี
การพูดถึงยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ให้ดูอยู่บ้าง
ไม่บ้างอะก็คือเยอะแหละก็ถ้าหาดีก็เจอ
ซึ่งเป็นแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ได้เห็นถึง ความน่าสนใจของทีมที่
ไม่ได้ถือว่าเป็นท็อปของ ลีกของเกาโช
แต่ว่า ในช่วงหนึ่งพวกเขาได้คว้าสกูเดโต

ซึ่งก็น่าสนใจมากแต่ว่าพวกเขาก็ไปไม่ถึง

ก่อนที่จะเข้าเรื่องครับผมอยากถามพี่ตานิดนึงว่า ครับ
รู้สึกว่าเขาเป็น เป็นกองหน้าที่น่าหมั่นไส้อีกหนึ่ง

แน่นอนเขาเก่งและยุคยุคนั้นอะทีมชาติอิตาลีก็มักจะมีกองหน้า ประมาณนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ทีมชาติอิตาลี ลีกอิตาลีมักจะมีกองหน้าเก่ง อืมอืม

ใช่ทั้งนี้เขาจะมีกองหน้าเก่งอยู่เสมอ
จริงเรามองเรามองยุคยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์
กองหน้าฝั่งอังกฤษไม่ได้มีใครที่โดดเด่นเท่าฝั่งนู้น

ใช่ใช่เราก็จะรู้สึกว่าด้วยความที่เราเราเติบโตมากับบอลอังกฤษ

ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือนี่แล้วโดยเฉพาะยุคนั้น
ลีกอิตาลียังเป็นลีกที่แบบแข็งแกร่ง
แล้วก็หาดูยากมากด้วยค่าลิขสิทธิ์แพงแบบ แพงหูฉี่สุดยอดมากช่วงนั้น ใช่ใช่ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเวียรี่แม่งไม่ธรรมดาว่ะแล้วเป็นกองหน้าตัวท็อป
เราก็เลยไม่ได้ชื่นชอบเขาเป็นพิเศษขนาดนั้น
แต่ว่าก็รู้จักชื่อเสียงแล้วพอมาอยู่ที่อังกฤษ

ก็เป็นช่วงที่ที่จะบอกว่าโรยราก็ไม่
ก็ไม่ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วงพีคขนาดที่แบบยุคที่อิตาลีแบบที่เราเห็นในอิตาลีอย่างเงี้ย
เหมือนที่พี่บอยพี่บอยบอกแหละถ้าเราเห็นตอนยุคพีคของเขานี่คือ ทุกอย่างอะ
ใช่ จริง เออเขาคือทุกอย่างจริงเขา เก่งจริงเขาเก่งจริง

ในฐานะที่ดูนะได้ดูได้ดูทันเขา
นะครับ อันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของจารุก้าเวียรี่นะครับ อ่า
ลี่เนี่ยเขาเกิดที่เมืองที่ชื่อว่าเครโมนา นะครับ อืม
เครโมน่ามีทีมสโมสรทีมหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่เซริอาด้วย
ก็คือเครโมเนเซ อ่า อ่าเป็น
ชื่ออาจจะไม่คุ้นชื่ออาจจะไม่ใช่ทีมดังมาก
โมเนเซซึ่งเป็นทีมที่เสื้อจะแปลกหน่อย
เสื้อเขาจะเป็นสีเทากับสีแดง อืม อ่านะครับ
จริงแล้วพื้นฐานครอบครัวของจารุกาวิลลี่ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีเลย ใช่ครับ โอ้
คือที่บ้านเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ อืม
เรียกว่าตอนตอนที่เวียรี่ลืมตา ลืมตาจากตื่นมาบนโลกไปเนี่ยครับ อืม

แต่นี่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า
ฟุตบอลอิตาลีโดยเฉพาะพวกนักฟุตบอลเนี่ย
จะแตกต่างจากอังกฤษนิดหน่อย

ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นนักฟุตบอลจะมัก
มาจากพื้นฐานครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย
แต่อิตาลีจะมีทุกแบบ
ร่ำรวย ปานกลางจน อ่ามีหมดเลย อืม
อย่างอันเดียปิโลที่เรารู้จักกันดีเนี่ย
นี่ก็มาจากครอบครัวเศรษฐีเหมือนกัน

ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า
หลายคนเนี่ยครับก็คือฟุตบอลอิตาลีมันจะเป็นแบบนี้

แล้วก็ทำให้แบบเริ่มมีทีมจับตามอง
ถ้าเทียบสมัยใหม่ก็คือเป็นกองหน้าแบบสมัยใหม่เลย
คือถ้าเรานึกถึงแปดศูนย์เก้าศูนย์อะกองหน้าอาจจะแบบ
ก็คือกองหน้าก็คือรอทำประตูอย่างเดียว อ่าถูก
รอแบบเข้าฮอฟรอแท็บอินโน่นนี่นั่นรอโมงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่เขาเป็นกองหน้ายุคใหม่ในตอนนั้น
อันนั้นจะค่อนข้างแต่ก็ยังไม่ถึงว่าใหม่

ใช่แล้วก็พาบอลไปเอง ทำฟาวกองหลังอะ อ่า
คือเป็นกองหน้าที่ทำฟาวกองหลังอะไร เงี้ยครับ อ่าใช่

เวียรี่ก็จะคล้ายกันก็คือว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่ปากประตู
เขาจะขยับไปทางซ้ายทางขวาบ้าง
เพื่อที่แบบก็คือเชื่อมเกมกับตัวริมเส้นกับกองกลางของทีม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ถ้าเทียบกับวงการฟุตบอลสมัยนั้น
คือจริงอย่างรุดกุลิตที่มาอยู่เชลซีเนี่ย
อันนี้ถ้าให้เล่านี่คือยาวมากเลย
คือกุลิตเนี่ยเขามาภายใต้การคุมทีมของเกรนฮอตเดิล
แล้วเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ

เล่นเหมือนตัวลุกเล่นแบบ ที่ไม่ใช่เป็นสวีเปอร์แล้วที่แบบไม่ได้เป็นลิเบโลอะไรอย่างเงี้ย เออ
ยุคนั้นยุคนั้นต้องพูดถึงโอดหลายคน

เป็นกองหน้าแบบใหม่รวมถึงจริงถ้าเกิดใหม่ขึ้นมาหน่อย
เป็นกองหน้าแบบรูปแบบใหม่ที่แบบไม่ใช่อังกฤษ
ไม่ใช่แบบกองหน้าเบอร์เก้าเป็นกองหน้าแบบ
อะไรอย่างเงี้ย จริงอะผมผมเสริมนิดนึงคือ
จริงเวลาเราดูนักเตะที่เขาเล่นอะ

แต่มีผลในเรื่องของตำแหน่งที่เขาเล่น

เราสังเกตดูอันนี้สังเกตดูจากจากสถิติแล้วกันเนาะ

ใช่ใช่คือถามว่ายิงประตูได้ไหมยิงได้
แต่ว่าตำแหน่งของเขาคือเหมือนจะเป็นตัวแบบ
ที่เชื่อมกับเบอร์เก้าอีกทีหนึ่ง

อะไรอย่างนี้ก็ต้องใส่เบอร์เก้า

อืมตามด้วยด้วยยุคสมัยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ลงด้วย

อืม อืมเอาแบบที่แบบจุดพีคที่สุดนะก็คือสองทีมนี้นะครับ

เขามีพาร์ทเนอร์ในแนวรุกที่ถือว่าเป็น
คู่หูที่ดีที่สุดตลอดการของเขาแล้วก็เป็นเพื่อนสนิท

ซึ่งสองคนนี้ก็ถูกเรียกแบบเป็นคู่หู

แต่ ทั่วยุโรปที่เขาได้ก็คือ
ถ้วยสามเป็นถ้วยถ้วยที่แชมป์

อยู่ที่เชลซีที่มาเป็นผู้จัดการทีมแล้ว

จากนั้นครับซานโดเรียก็มีโอกาสคว้าแชมป์

ศูนย์ถึงเก้าหนึ่ง ก็คือเรียกว่าเป็นสองปีที่แบบพวกเขายิ่งใหญ่มาก

จนเกือบที่จะคว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี

เพียงแต่ว่ามาแพ้ให้กับบาเซโลน่า

โรนาคูมันยิงฟรีคลิกดับชัย

คือถ้าเกิดน้องๆฟังอยู่ก็จะได้ยินชื่อ

แต่ที่น่าสนใจต่อมาก็คืออีกยี่สิบเก้าปีให้หลัง
เวียรี่สามารถเป็นผู้ชนะที่เวมบลีย์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เป็น แชมป์บอลยูโรสองพัน ยี่สิบที่เตะในปีสองพันยี่สิบเอ็ด อืม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสเวมบลีย์มาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าการคว้าแชมป์บอลยูโรถือว่าเป็นจุดสูงสุด อย่างหนึ่งของอ่าอ่า อ่า อ่า อืมอืมอืม อืม
เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ในฐานะของผู้ช่วยเฮชโค้ด นะครับ ใช่แล้วก็ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับซามโดเรียก็เป็นแชมป์โคปาอิตาเลีย อืม ตอนนั้นเนาะ
อ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เหมือนเพิ่งรูปการแรกเลยป่ะของเขาอะ

เหมือนจะเหมือนจะนะเหมือนจะ นะครับ
ยูเวนตุสในฐานะทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ

ตอนนี้ก็ ไม่ ตอนนี้ไม่ ตอนนี้ไม่ตอนนี้ตอนนี้ไม่

ตุสก็มาเคาะประตูถึงลูจิแฟริสสนามของซามโดเรีย
นะครับเพื่อที่จะคว้าตัว จารุก้าเวียรี่เจ้าของ แปดสิบห้า ประตูจากการลงสนาม สองร้อยยี่สิบสาม เกมไปร่วมทีม ไม่ใช่แค่คว้าตัวอย่างเดียวแต่พร้อมจ่ายสถิติโลก สิบสอง ล้านปอนด์ ตอนนั้น โอ้โหตอนนั้นนะ สิบสองล้านปอนด์เมื่อเมื่อสัก
เกือบ กี่สิบปีอะยี่สิบอะ ยี่สิบกว่า โอ้ ยี่สิบกว่าปีที่ แล้ว นะครับ
ก่อนที่ตอนหลังก็จะเป็นอนันเชลเลอร์สิบห้าล้านปอนด์

เวียลี่บอกว่าเขาได้รับการชี้แนะ
จากยอดเทรนเนอร์ของทีมในเวลานั้น

ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
สกิลการเล่นต่างก็แพรวมากขึ้น

ในการยิงจุดโทษสี่ประตูต่อสอง
หลังจากที่เสมอในช่วงเวลาปกติ

หนึ่งนะครับ จากนั้นครับ
เบลลี่ก็ตัดสินใจ ออกจาก
เชลซี ภายใต้การ

แล้วก็การชักชวนของรุดคุณลิต

ซึ่งตอนนั้นรับบทเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีแล้ว

ซึ่งตอนหลังจารุก้าวิลลี่ก็จะทำลักษณะคล้ายกัน

เพราะว่าโอเคมันมันทำงานยาก

นึกออกนะถ้าเป็นเราเราเล่นด้วย

ใคร มันต้องใช้ความเชื่อเยอะอะ ใช่
สมัยนั้นจริงยังมีอีกคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะ
ที่เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมพร้อมกันก็คือ
ดอนสตั๊กคัน สมัยโคเวนทรี โอ้ยลืมไปแล้วลืมแล้วเนี่ย
เขาจะทำงานเป็นผู้จัดการทีมด้วย

เวียรี่จะมีส่วนร่วมกับ ทีมเชลซีในฐานะที่เป็นกองหน้าเนี่ย
แค่สามฤดูกาลอืมแล้วก็ลงสนามไปไม่เยอะครับ
ห้าสิบแปดเกมยิงไปแต่ยิงไปยี่สิบเอ็ดประตูนะ

เวลาที่ เล่นกับพรีเมอร์ลีกสมัยนั้นอะ

เป็นบอลที่ยังล้าสมัยอยู่
ยังแบบไม่มีอะไรเลยอะคือยิ่ง
วาเนลลี่ เจอพวกเนี้ยจะแบบนักเตะอังกฤษจะแปลกๆไอริคันโตน่าก็ใช่ บอลอังกฤษตอนตอนนั้นคือยังยังแบบยัง โบราณครับยังโบราณ เราสังเกต
คนที่ import เข้ามาแล้วเล่น เล่นไม่ใช่แบบ ไม่ได้ลากเป็นเส้นหลังแล้วเปิดอะ

โดดเด่น จริงๆก็ มี อ่า ใช่ ใช่ ดาวิชิ โนล่าก็ ใช่อ่า ดาวิชิโน
จริงมีอีกคนนึงที่ผมตอนนั้นแอบชอบ

ช่วง แรก เขาเขาเล่นแบบนั้นเลย ทัน ทันทัน
เขามีความเล่นพยายามจะเล่นไม่ได้เป็นแบบปีกซ้ายปีกขวา
แต่สุดท้ายด้วยความที่ ที่นอมมาเล่นอย่างนั้นเขาก็ต้อง

จริงมีคนหนึ่งที่ผมนึกออกเป็นตำแหน่งกองหน้าเหมือนกัน
แล้วก็มีความวูบว่าแพรวคือ

ตอนนั้นก็แพรวเหมือนกันนะครับ
ส่วนบุคลิกนอกสนามของจารุกาเวลี่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่วางตัวค่อนข้างดี

แล้วก็ไม่มีใครไม่ชอบเขา

เป็นคนที่ทุกคนรักใคร่นะครับ
มีความสง่างามแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นมากด้วย
ก็เรียกว่าอยู่ใกล้ใครก็รู้สึกทุกคนก็รู้สึกดี
เอาง่ายครับคือเราไม่เคยได้ยินข่าวที่เสื่อมเสียใดเลยของจารุกาเวียรี่

จริงเขาคือเขาคือเจนเทอร์แมนนะครับ
ถ้าถ้าดูลุคเขาโดยเฉพาะยุคที่เป็นผู้จัดการทีมเนาะ
เขาดูแบบว่า ดูแบบมีหนวดหนวด
ตัวโกงในหนัง ดูเหมือนตัวโกงใช่
แต่จริงตรงข้ามกันเลยเขาเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนดีเลยแล้วกัน นะครับ อ่าอ่า
การมาที่สแตมฟอร์ดบริชของจารุก้าเวลลี่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเนี่ย
ก็ถือว่าทำให้เชลซียกระดับทีมมากขึ้น
แล้วก็เหมือนเชลซีก็ถึงจุดที่แบบเฮ้ย
การ import นักเตะอิตาลีหรือนักเตะจากเซเรอาเนี่ย มันมัน อืม

แต่ว่าได้คลาสที่สูงขึ้น
ทำให้ในช่วงประมาณหลังปีหนึ่งเก้าเก้าห้าลงมาเนี่ย
เชลซี import นักเตะจากเซริอาเยอะมาก อืม

เออใช่ใช่ใช่ เอ่อมีคาโลคูดิชินี่ เออมีโอ้เยอะ อืม

เดชองก็ใช่เดชองก็มาช่วงท้าย
พี่ลืมเดชองนะว่า เดชองเคย มาเชลซี เออใช่ใช่ อ่าเดชองมา เชลซีช่วงท้าย นะครับ

ไม่ใช่แค่นักเตะไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมอิตาลี
ใช้คำนี้มาเยอะมาก

ก็คือ เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาก็
ถูกโปรโมทให้มาเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีม
แต่ก็มันทำงานยากนะครับ
สุดท้ายก็เลยเลือกแค่การทำงานผู้จัดการทีมอย่างเดียว
จำไม่ได้ว่าดิมาติโอตอนสุดท้ายคือ
ดิมาริโอมาทีหลังเลยนะยุคหลังๆเลย ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้มาเป็นผู้เล่นใช่ไหมไม่
เออ แต่ทำได้ดีนะทำได้ดี นะฮะ นะครับ ทำได้ดีทำได้ดี
แล้วเป็นบอลที่ยิ่งใหญ่คือคือมันมันตามที่ชื่อเขาบอกอะ
มันคือถ้วยถ้วยที่เก่าแก่ที่สุด ของโลกเพราะฉะนั้น ของโลก
เขาทุกคนให้ความสำคัญมากกว่านี้ ในในตอนนั้น โอ้โห ใช่ ตอนนั้น
ขับเคี่ยวกันถ้าจำได้ก็ก็ลิเวอร์พูลแมนยูแมทที่คันโตน่า
ถอยหลังยิงจำได้ไหม แมตช์ นั้นคือใช้คำว่าใช้คำว่าโอ้ยสุด ยอด
หนังสือพิมพ์แบบแตกอะ คือถ้าถ้าถ้าเป็นยุคนี้ก็คือเต็มฟีดอะใช่ใช่
ใช่ เพราะมันคือมันยิ่งใหญ่จริงมันที่ที่เล่าให้ฟัง
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล็กขนาดนี้ ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็เมื่อ
ผลงานของเชลซีมันเริ่มตกลงไปครับสุดท้ายจารุก้าเวียรี่ก็ถูกไล่ออก
อืมนะครับเขาไปทำงานให้กับทีมไก่อลาวาสนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกไล่
ออกจากตำแหน่งเหมือนกันเพราะว่าผลงานไม่เป็นไปตามเป้า อืม
นะครับจบด้วยอันดับ กลางตารางของดิวิชั่นหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันก็คือ The Championship นะครับแล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกันนิดหน่อย
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของค่าชดเชย อ๋อ เรื่องค่าชดเชยนิดหน่อย
จากนั้นครับเวียรี่ก็ไม่ได้ทำงาน ในฐานะผู้จัดการทีมอีกเลย
อืมไม่ไม่ไม่โผล่มาทำงานผู้จัดการทีมเลยครับอืม
เขาไปเป็นนักวิเคราะห์ให้กับสกายอิตาเลีย นะครับแล้วก็ตั้งบริษัทอ๋อโอ เค
ซึ่งเป็นบริษัทด้านการลงทุนในทีมกีฬาที่ชื่อว่า ทิโฟซี่
ทีโฟซี่นะครับซึ่งอันเนี้ยเอ่อเหมือนเพื่อนผมเคยไปฟังในใน
ของเวียรี่ด้วย เออเขาก็อธิบายว่าแบบบริษัทเขาคือจะไปช่วยลงทุนใน อืม
ทีมฟุตบอลที่คุณอยากจะเป็นส่วนร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
กระทั่งในปีสองพันสิบเก้าครับจารุกาเวียรี่ก็ได้กลับสู่วงจรลูกหนังอีกครั้งหนึ่ง
นะครับด้วยการ เทียบเชิญจากโรเบโตมันชินีซึ่งเป็นเพื่อนสนิท ใช่ เพื่อนรัก
ซึ่งรู้จักกันมาสี่สิบปี ใช่ตั้งแต่ซามดูเรียเลย
โดยที่เวียรี่ก็มาทำงานในฐานะของผู้ช่วยเฮชโค้ดอืม
ซึ่งถ้าเราดูสารคดีต่างของทีมชาติอิตาลีในยุคบอลยูโรสองพันยี่สิบเนี่ย
เขาก็ยังมีความที่ เขาเรียกว่ายังมีความทันสมัยกับฟุตบอลอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นการร่วมงานอย่างเป็นทางการด้วย
แต่นี่คือเรื่องของการทำงานแบบจริงจัง
แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่
โกเคียซ่าลูกของเอริโกเคียซ่า มีใครอีกอะผมนึกไม่ออกอะ นะนะ เออ
นะครับ เอ้ยแต่แต่ อี พี นี้ มีความ เขาเรียกอะไรดีอะ

แล้วอยู่มันคือคือต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ที่ทักเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ตัวเลขที่อยู่ในหัวสมองเลยนะ
แต่อยู่มันลอยขึ้นมาเองว่ามันมีความคับคล้ายคับคลา

ถ้าเกิดคนผู้ฟังอายุรุ่นราวคราวเดียวกับกับผม
เกิดเกิดกลางแปดศูนย์อะไรอย่างนี้
ก็น่าจะน่าจะอินกับเรื่องประมาณนี้
น่าจะพอจำได้พอจะมีความทรงจำอยู่

คือแบบเฮ้ยเดี๋ยว สามพันห้าพี่

พวกเสื้ออิตาลีอะตอนนั้นไปเห็นปาม่าก็

พวก ผมจำไม่ได้เขาใช้แบรนด์อะไรนะ

แบรนด์ แบรนด์เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ชก่อน ไม่ใช่เออ

คอนมาคอนด้วย ก็ค่อน ข้างแพงครับ เออ

อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ไม่ไม่
เขา เนี่ยนะอินดี้
อินดี้ ใช่ ซึ่งจริงอย่างมาครอนเนี่ยก็สปอนเซอร์หลายทีมเลือกเลย เดี๋ยวก็ขาย
นะ Nottingham Forest ก็ใช่ ใช่ เราเห็นหลายทีมนะหลัง
เสื้อแพงนะ อืมนะครับ เวียรี่บอกครับว่า เวลาที่ผม
อยู่ข้างกับโรแบโต นะครับ ใช่ใช่ มันช่วยดึงเอาความทรงจำอัน โรเบโตมันชินี่นะ
งดงามเก่าในสมัยซามโดเรียถูกปลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

เหมือนกันรู้สึกเหมือนกันได้พูดเรื่องนี้ก็รู้สึกอย่างนั้น
แล้ว ก็ ผมยังจำภาพสุดท้ายเออ fulfill ดิ
ในวันที่ทีมชาติอิตาลีชนะทีมชาติอังกฤษ

เป็นการแบบภาพที่แบบเวียรี่กับมาชินีเขาสวมกอดกันอะแบบนานมากแล้วแบบน้ำตาไหล
เฮ้ยเราคือแชมป์ยูโรมันก็เลยแบบมีความย่ามใจตัวเองมากพอสมควร

อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาในฐานะที่แบบดูอิตาลีแล้วแบบ
ผมก็รู้สึกว่ามันคือความประมาทของพวกเขาเองครับ อืมอืมอืม
ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของมันชินี่

ในการที่จะถ้าเกิดเขายังอยู่ต่อถึงฟุตบอลโลกสมัยหน้า
ไม่ใช่จบแค่ยูโรอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เกาะกินตัวของจารุก้าเวียรี่ก็คือ
การถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง

เขาถูกวินิจฉัยโดยแพทย์ครั้งแรกถูกพบในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆคนภายนอกอะไม่มีใครรับรู้มาก่อนเลยว่าจาลูก้าเวียรี่ เป็นมะเร็ง
สาเหตุสำคัญที่คนภายนอกไม่รู้เพราะว่า
เวียรี่ไม่ต้องการให้คนภายนอกรับรู้ถึงอาการเจ็บป่วยของเขานะครับ
ซึ่งจริงเรื่องนี้แม้แต่พ่อแม่ของจารุก้าเวียรี่เองตอนแรกก็ไม่รู้
ก็รู้แค่ภรรยากับลูกเท่านั้นเองเพราะว่าไม่อยากให้กับพ่อกับแม่ของตัวเองรู้สึกกังวลกับอาการป่วย
กับเครียดของเรื่องของอาการป่วยของเขานะครับ อืม
ลี่อธิบายถึงการตัดสินใจในครั้งนั้นที่จะไม่บอกใครนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์
คือเวลี่ภาพลักษณ์เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหมเขาก็มีความแข็งแกร่งมีความ มีความเรียกว่า เยือกเย็นอะ
ทำให้แบบเขาก็ต้องการเหมือนต้องการคีปความเป็นความเป็นความแข็งแกร่งของตัวเองเอาไว้นะครับ อืม
จึงไม่อยากให้ใครเห็นในด้านที่มันอ่อนแอ นะฮะ ก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้กับใครทราบ แล้วก็เขาก็คุยกับลูกสาวครับเขาก็ไม่ต้องการให้คนภายนอก อืม
ทับเสื้อเชิด
ตัวหนา ตัวหนาขึ้นไอ้ตัวหนาตัวหนาเหมือนปกติ นะครับ แล้วก็ อืม
ก็คือให้ลูกสาวช่วยแต่งหน้าเขียนคิ้วอะไรต่างไม่ให้ดู
มันผ่ายผอมเกินไป เออ คือซึ่งตรงเนี้ยอาจารย์อ๋อ โอ้
วิก้าเวียรี่พูดว่าการเมคอัพเหล่านี้
คือการทำตัวเองให้ดูเหมือนจาลูก้าเวียรี่อย่างที่ควรจะเป็น
อันนี้เป็นเป็นโขดของเขานะครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อมะเร็งมันอยู่กับตัวของเวียรี่ได้สักพักใหญ่
ลี่ก็รู้สึกว่าคงจะปล่อยให้เรื่องนี้ไปเป็นตามธรรมชาติดีกว่านะครับ
ตัวของเวียรี่ยอมรับว่าการป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
ทำให้มุมมองและการใช้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป
แล้วก็มองในแง่บวกด้วยซ้ำว่า
เจ็บป่วยทั้งหลายร่องรอยของความผ่ายผอม
หน้าที่สู้ตอบหรือสีสันบนใบหน้าที่หายไปเนี่ย
มันคือร่องรอยของความเจ็บปวด นะครับ
เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากกว่า
แล้วก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง
เวลลี่บอกว่าอันนี้น่าสนใจมาก
ชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเพียงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือขึ้นอยู่กับการจัดการของเราว่า

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เวียรี่บอกว่าได้เรียนรู้จากการเจ็บปวดทางร่างกายก็คือ
ตัวเขาตระหนักได้ว่าเมื่อใดที่อยากร้องไห้
เขาก็จะร้องไห้ไม่ต้องเก็บอืม
การร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายใดทั้งสิ้น อืม
มันเหมือนกับเวลาที่เราหัวเราะ

การร้องไห้ก็เป็นเหมือนกัน อืมนี่คือสิ่งที่เขาตกผลึกทางความคิด อืม
เท่เฉย อ่าอย่างไรก็ดีเวียรี่บอกว่า
ถ้าเป็นไปได้เขาก็จะเลือกร้องไห้ในที่ที่เขาสะดวกใจ
ขอเป็นที่แบบ safe zone ของตัวเองแล้ว เลือกที่จะร้องไห้มันออกมา อืม
จากนั้นก็จะปล่อยมันออกมาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น
อย่างไรก็ตามเวลลี่บอกว่ามันในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว
ที่จะแสดงถึงความแข็งแกร่งตลอดเวลา
โอเคการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันต้องมีภาพลักษณ์อันนี้ก็จริง

แต่ว่าความอ่อนแอในมุมมองของเวลลี่มันก็มีพลังที่ดีของมันเหมือนกันนะ
เวลี่บอกว่าความอ่อนแอมันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพไม่น้อย
และการเอาใจใส่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ที่สำคัญครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งโขดที่น่าสนใจมาก
ลี่บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยมองว่าการเป็นมะเร็งเนี่ยแล้วเขาต้องต่อสู้
เขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดเรื่องการต่อสู้เลย
เพราะว่าสิ่งที่มะเร็งสิ่งที่ว่ามะเร็งเนี่ย มันเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งเกินไปและเขาไม่ใช่คู่ต่อกรใดทั้งสิ้นของมะเร็ง อืม
มันมีขวดอีกนิดนึงที่น่าสนใจก็คือว่าวิลลี่บอกว่าผมไม่ใช่นักรบ

มะเร็งเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าผมมาก

ผมเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่กำลังเดินทาง
โดยที่มะเร็งได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้
ซึ่งมะเร็งไม่ใช่เพื่อนเดินทางที่ดีที่ผมต้องการ
แต่ผมก็มีเป้าหมายที่จะเดินต่อไป
และจะเดินต่อไปเรื่อยจนกว่าเพื่อนร่วมทางอันไม่พึงประสงค์นี้
จะกินอิ่มและทิ้งผมไว้ตามลำพัง

เหมือนการเป็นมะเร็งของเขาทำให้เขาแบบ เหมือน เปลี่ยนคนแล้วเข้าใจโลก เป็นคน
เข้าใจมุมมองต่างได้แบบ เคลียร์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ผมว่าผมว่าหลายคนที่ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเขา
เรื่องราวเขาน่าสนใจถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปหาติดตามไปหาอ่านอะไรเงี้ยครับผมว่า น่าสนใจ ใช่ครับ
ดูแล้วชีวิตเขาน่าจะมี ประเด็นให้ ให้ให้ ให้ติดตามเยอะ
ใช่ครับคือจริงเรื่องราวของเวียรี่เนี่ยสามารถให้ไปอ่านได้อย่างละเอียดเพิ่มเติม
ก็ลองไปหาติดตามเอากันดูนะผมว่า ค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะ
แล้วยิ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วย ทำให้หนังสือเล่มเนี้ยยิ่งน่าอ่านมากขึ้น อืม อืม เออนะเป็น
เป็นเหมือนอัตชีวประวัติของเขา
ใช่ครับเขาก็เล่าหลายเรื่องครับที่ที่น่าสนใจก็
โดยเฉพาะเรื่องของการการพบกับมะเร็งอะไรอย่างนี้
คือจริงอะบิลลี่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่หกมกราใช่ไหมครับ อ่า
เพื่อที่จะหาข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้ด้วย

ปอร์เซ็นต์ ก็ตามซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่าว่ามันมันจะ ครบถ้วนทุกด้าน
แต่ว่าก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะนะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องอะเขาเล่นฟุตบอลยังไงเราพูดจริงเรา
เราพูดช่วงต้นนะเรื่องการเล่นฟุตบอลของเขา
นอกนั้นจะเป็นเรื่องของ เออ part part ต่างของชีวิต ชีวิต
ในวงการ ที่ที่ ทุกคนน่าจะได้รู้จักเขาเนี่ยก็ เขาเขาดูเป็น
เขาดูเป็น ระดับท็อปอะ

แล้ววันหนึ่งที่เขาต้องมาต่อสู้กับโรคร้าย

แล้วยิ่งได้อ่านเล่มนี้ตอนในวันที่เขาเสียชีวิตแล้วอะ มัน อืมอืม

แล้วแบบเฮ้ยมันทำให้แบบหลายจุดที่แบบ
เราย้อนกลับไปอ่านบทสัมภาษณ์เก่าของเขา

คนอย่างนี้ไม่น่ารีบไปจากโลกใบนี้
อย่างเงี้ยเออมันแบบ ทำให้แบบเราเสียดายเขาอะ
ทำไมคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษขนาดนี้ คนที่เออมันทุกอย่างมันไปเร็วเหลือเกินเออทำไมถึง

อาจจะช้าไปนิดนึงแต่ว่าก็เพื่อเติมเต็มข้อมูลบางอย่างที่มันขาดหายไป ครับ
ครับ ก็ ยังไงก็ฝาก ลองไปหาอ่านกันดูเรื่องราวของ
น่าจะมีเหมือนจะเคย เคย หรอ
ผมสั่งมาจากเมืองนอกก็เลยก็เลยไม่แน่ใจ
เหมือนเหมือนเคยเคยเห็นมันผ่านไม่แน่ใจว่าใช่ไหม

ผมไปต่างประเทศไม่น่าจะมีเวลาอัด
โอเคก็อาจจะมีห่างหายไป
จริงเดือนมีนาผมก็จะไปต่างประเทศอีกรอบหนึ่งกัน ครับ

ก็ยังไงก็ เข้าติดตามกันว่าจะมากันช่วงไหนนะครับ
แต่ก็ยังติดตามเราได้อยู่เวลาเดิมแหละ

นะครับก็อาจจะมีห่างหายไปช่วงนี้

ก็จะเป็นเรื่องของ ใครอะไรยังไง
ว่าอยากให้เราคุยกับใครอยากให้เราคุยเรื่องอะไรนะครับก็
พี่บอยก็จะทำหน้าที่ไปหาข้อมูลมา
ยังไงก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยขอบคุณทุกคนครับ

ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ